พาคุณผู้ชมไปดูความเคลื่อนไหวต่างประเทศกันบ้างนะครับ

เตรียมพร้อมการจัดเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐปลายปีนี้

แต่ว่ากว่าจะถึงปลายปีเนี่ย
กรกฎาคมนี้ก็เป็นการเลือกตั้งใหญ่ของพรรคแล้วนะครับ

ตอนนี้ทรัมป์เข้ามาโอ้โหกระแสเข้ามาแรงมาก
คะแนนนำมาทุกผู้สมัครในพักเดียวกัน
ก็เกิดกระแสต่อต้านและดูเหมือนว่าจะรุนแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ
ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมก็พบว่ามีรายงาน
บอกว่ามีผงสีขาวถูกโรยเอาไว้ในสำนักงานหาเสียงของทรัมป

นอกจากนี้ครับยังมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นจราจนย่อยๆ ที่เกิดขึ้นขณะหาเสียงในแคลิฟอร์เนียนะครับ
ที่เห็นนี้คือภาพเหตุการณ์ขณะที่กลุ่มผู้ประท้วงนายโดนัลด์ทรัมป์
ซึ่งทรัมป์เนี่ยกำลังปราศัยหาเสียงอยู่ภายในทำให้การจราจรบริเวณสี่แยกในเส้นทางดังกล่าวนั้นกลายเป็นอัมพาต
แล้วก็เกิดความวุ่นวายขึ้นครับ แต่ว่ายังไม่มีรายงานว่ามีผู้ประท้วงหรือถูกประท้วงนั้นถูกจับกุมดำเนินคดีหรือไม่
โดยการประท้วงดังกล่าวนั้นมีขึ้นหลังจากที่ทรัมป์สามารถเอาชนะคู่แข่งพรรคเดียวกัน
และก็ทำให้ตัวของทรัมป์เองมีแนวโน้มจะได้เป็นตัวแทนพรรคริพับลิกัน
ลงชิงชัยในศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีมากยิ่งขึ้นครับ
ตำรวจนั้นกำลังเร่งตรวจสอบว่าผงแป้งดังกล่าวนั้นเนี่ยมีสารพิษมีสารอันตรายหรือไม่
และใครเป็นคนที่นำมาโรยเอาไว้
โดยเบื้องต้นมีพลเรือน ห้า คนและตำรวจอีกหนึ่งนายที่เข้าใกล้กับผงแป้งดังกล่าวเป็นชุดแรก
ตอนนี้ก็ถูกกักตัวเอาไว้เพื่อตรวจสอบนะครับ
แม้จะยังไม่มีรายงานว่ามีผู้ใดได้รับอันตรายหรือบาดเจ็บจากผงแป้งดังกล่าว
โดยเมื่อเดือนก่อนครับคุณผู้ชมมีจดหมายข่มขู่บรรจุผงเนื้อหิน
ส่งไปให้กับลูกชายของทรัมป์เพื่อขู่ให้นายทรัมป์เนี่ยยกเลิกการหาเสียง
เพื่อเป็นตัวแทนพรรคชิงตำแหน่งประธานาธิบดี
ยิ่งใกล้วันเลือกตั้งเท่าไหร่เนี่ยยิ่งมีเรื่องตื่นเต้นให้ลุ้นมากขึ้นเท่านั้นนะครับสำหรับสหรัฐนะฮะ
การต่อสู้ก็มีทั้งทางตรงแล้วก็ ทางอ้อมใช้วิธี สกปรก ก็มีเหมือน กันนะคะ ครับ ทุกวิถีทาง อืม ค่ะ